คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะไม่ได้จะชวนงมงายอะไรนะคะ
แต่ต้องหาคำตอบให้ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
บ้านหลังหนึ่งที่กำแพงเพชร ที่เราตามกันมาว่ามีลูกสาวเจ้าของบ้านอายุสิบเอ็ด ครับ
บอกว่านั่งอยู่ดีดีมีเลือดหยดใส่หยดใส่ตัวเธอแล้วก็หยดตามจุดต่างของบ้าน
พอเลือดหยดปุ๊บก็จะมีไฟไหม้ตามจุดต่างในบ้านทันที
คือเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นประมาณสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ
เกิดขึ้นทุกครึ่งชั่วโมง
ติคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตั้งกล้อง
พยายามจะดูว่าเออมันมีจริงไหมครับ
นี่นี่ภาพเมื่อคืนนะคะ

เขาหลับเขานอนแต่ติไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนด้วยนะ

ใช่ค่ะก็เลยขออนุญาตขอตั้งกล้องเอาไว้หน่อย

คือเจ้าของบ้านบอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ลงไปดูให้หน่อย

ใช่ครับ หมอปลาบอกว่าไม่น่าจะเป็นผีเพราะผีจุดไฟไม่ได้
ลองตั้งกล้องดูผีกลัวกล้อง
เพราะหมอปลาบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือคน
อันนี้ภาพเย็นเมื่อวานที่หมอปลาไปถึงนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เช้าวันนี้ค่ะ
ติของเราคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
กลับไปคุยกับแม่ของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ด

แม่บอกว่าก็เมื่อคืนนี้พอหมอปลามาที่บ้านมาคุยกัน
มันก็ไม่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ปริศนาเกิดขึ้น
ลูกสาวแม่ก็ไม่ได้สัมผัสหรือฝันอะไร
เช้ามาน้องก็ไปโรงเรียนตามปกติ
แต่แม่บอกว่าน้อยใจหมอปลา ก็หมอปลามาบอกว่าไฟไหม้อะ
เกิดจากการกระทำของคนไม่ใช่ผี
แล้วก็พูดเหมือนกับไปหาว่าลูกสาวแม่เป็นคนทำเองลูกสาววัยสิบเอ็ดอะ

แม่ยืนยันว่าเป็นศัยศาสตร์มนต์ดำ
เป็นมนต์ดำที่ต้องการเล่นงานเธอกับสามี

พี่บอกว่าที่มาไหม้ข้าวของน้องส่วนมาก
เพราะว่ามีคุณ
คุณสัยมีคนพยายามทำของใส่คุณพี่
แต่คุณพี่ก็คือมีเหมือนกับเจ้าแม่กาลีหรือว่า
มีพ่อปู่คอยคุ้มครองแล้วก็เลยไปลงที่น้อง

บางทีเราจะดวงแข็งกับลูก
ลูกเด็กจะอ่อนกว่า
บางทีเด็กจิตมันจะอ่อนกว่าเรา

หรือเขาอาจจะทำทั้งครอบครัวแต่ว่าก็ไปหาน้อง

คือแม่ไม่เชื่อว่าลูกแม่จะเป็นคนทำเองไงคะ

จะเป็นเรื่องของการเรียกร้องความสนใจอะไรแบบนี้

คือแม่เขาก็จะมีพวกบูชาลูกเทพ
มีพ่อปู่หรือมีอะไรก็แล้วแต่

นี่คือข้าวของที่อยู่ดีมีไฟไหม้
เขาก็เอาไปทิ้งไว้หน้าบ้านเนี่ยค่ะ
คือบ้านหลังเนี้ยที่กำแพงเพชรนะคะ ครับ
แต่แม่บอกว่ามีร่างทรงบอกบอกว่าต้องแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
ก็คือไปที่จังหวัดอุดรธานีด้วย

บ้านหลังเดิมเขาก็เคยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน

ใช่เคยอยู่แล้วมีไฟลุกเหมือนกัน
ก็ไปทำพิธีขอขมาที่บ้านหลังเดิมมาแล้ว

เขาบอกว่าแก้ที่ต้นต่อก็คือแก้ที่บ้านหลังเก่าก่อน

อยู่ได้แค่ไม่กี่วันสามสี่วันมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้อีกไง
เพราะตอนที่อยู่อุดรเจอแบบนี้แล้วย้ายมาอยู่ที่กำแพงเพชรโดนอีก

ก็เลยนึกว่าเป็นมนต์ดำที่ตามมาตั้งแต่บ้านหลังแรกนึกออกไหม

ก็นั่นน่ะสิแต่ว่าเนี่ยเมื่อวานนี้ติไปดู
วันนี้ตินักข่าวของเราไปรอดูมันก็ไม่มีไง
คุณภาคภูมิไม่มีไฟลุกไม่มีเลือดหยด

บ่ายวันนี้คุณผู้ชม มันมีรอยเลือด

เอาแล้วเอาแล้วนี่เหรอ

เหรอ สามทุ่มสี่สิบสี่แล้วเนี่ย

ติเลยบอกงั้นขอเถอะ
ขอตั้งกล้องพิสูจน์อีกรอบหนึ่ง

เมื่อคืนไม่มีเมื่อเช้าไม่มี

แต่บ่ายวันนี้มีเลือดหยดอยู่ที่ฝาถังน้ำ
อืมแล้วก็ขอตั้งกล้องพิสูจน์

อ่าซึ่งบรรยากาศที่บริเวณหน้าบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
นี่คือภาพวันนี้เลยฮะที่หน้าบ้านช่วงเย็นเย็นค่ำเนี่ยฮะ
นี่มืดแล้วครอบครัวกับญาตินะของเจ้าของบ้านนะครับ
นายเรวัตกับนางจันเพล ก็มานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทั้งหมดยังคงเชื่อครับว่าไฟปริศนาหรือว่าหยดเลือดอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้เกิดจากฝีมือของคนในบ้าน แต่เป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น อืม
คุณกิติศักดิ์ก็เลยตั้งกล้องเอาไว้ในบ้านนะฮะ
ในบ้านวันนี้ก็มีหลานคนอื่นด้วยนะครับมานอนดูทีวีกันอยู่
นี่ฮะนี่ตั้งกล้องไว้เลยนี่ครับดูไทยรัฐนิวโชว์หรือเปล่า
มีหลานมานะฮะเด็กหญิง ลูกสาวเจ้าของบ้าน นั่งกินข้าวอยู่
แล้วก็เหมือนเดิมครับคือน้องเขาจะติดตุ๊กตาลูกเทพก็ต้องนั่งเล่นด้วย

ไปหนึ่งชั่วโมงนะฮะหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ไม่มีเลือดอะไรหยดลงมา
ไม่มีไฟไหม้อะไรเกิดขึ้นในบ้านนอกบ้านก็ไม่มี อ่าอันนี้ภาพใหม่แล้วนะฮะ
ไม่ใช่ภาพเมื่อวานแล้ว นี่ฮะคุณกิติศักดิ์เนี่ยยังได้คุยกับครูประจำชั้นของเด็ก
ที่เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านนะฮะ บอกว่าเด็กเนี่ยเพิ่งย้ายมาเรียนที่กำแพงเพชรได้หนึ่งปีนะครับ
แล้วน้องเนี่ยเวลาอยู่ที่โรงเรียนบางทีก็กรีดร้องออกมาเวลาอยู่ในห้องเรียนนะ
หรือเวลาเล่นกับเพื่อน แล้วเพื่อนทำอะไรให้ไม่พอใจ น้องจะกรีดร้อง อันนี้คุณครูบอกนะฮะ
แล้วจะบอกว่าตัวเองเนี่ยผีเข้าทีนี้พอบอกว่าผีเข้ากรีดร้องเพื่อนก็จะมุงดูให้ความสนใจ
แล้วจะมาคอยช่วยกัน ช่วยดูแลช่วยพัดช่วยบีบช่วยนวดช่วยปลอบช่วยอะไรอย่างนี้
เวลาที่เล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนทำอะไรให้ไม่พอใจจะกรีดร้อง บอกว่าผีเข้า นี่นะฮะ
ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาระหว่างที่น้องคุยอยู่กับเพื่อน แล้วบอกเพื่อนว่าเห็นผี
แล้วก็กรีดร้องร้องแบบไม่หยุดก็มี เมื่อวันพฤหัสนี่เองเพื่อนก็วิ่งไปตามครู
ครูก็ต้องมาอุ้มตัวไปห้องพยาบาลให้ไปนอนพักผ่อน แต่ไปถึงน้องก็ไม่ยอมนอนบนเตียง
นอนที่พื้นข้างตู้เย็นแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดนะผมผมนี่ยุ่งเหยิงหัวฟูไปหมด
เลิกเรียนครูไปคุยด้วยถามว่าใครมารับน้องบอกว่าเดี๋ยวพี่มารับ
ก็ให้ไปล้างหน้าแล้วก็หวีผมให้ดีแล้วเด็กหญิงก็ลุกไปหวีผมล้างหน้า
แล้วก็กลับบ้าน เนี่ยครูก็เลยไม่แน่ใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
ส่วนเรื่องของเลือดที่หยดตามร่างกายของเด็กแล้วก็เกิดไฟปริศนาขึ้นในบ้านนะครับ
เรื่องนี้ครูบอกว่าครูก็เพิ่งทราบข่าวนะปกติก็รู้เรื่องจากที่โรงเรียน
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพ่อของเด็กมาขอรับตัวลูกสาว
บอกว่าจะพาไปทำพิธีศัยศาสตร์ ที่ถูกทำของใส่แต่ครูก็ห้ามไม่ได้ไง
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงก็ใจหนึ่งก็ไม่อยากลบหลู่ก็ให้ไป
ครูประจำชั้นคาดว่าเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเด็กทำขึ้นเองเพื่อเรียกร้องความสนใจก็ได้
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีเด็กนักเรียนมีอาการลักษณะใกล้เคียงกัน
ครูก็ต้องใช้วิธีของครูในการดูแลแล้วพฤติกรรมของเด็กก็ดีขึ้น
ตามที่ครูแก้กันมาแล้วครูก็เจอเด็กลักษณะอย่างนี้
เมื่อปีที่แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งค่ะย้ายมาเหมือนกันปห้าค่ะ
ก็ร้องอย่างนี้ น้องคนนั้นน่ะ จะหงิก นี่ตัวอ่อนแต่น้องคนนี้นี่หงิกมือเก่งมาเลยค่ะ
มือเท้าเก่ง ก็ทั้งปอบทั้งประหลาะทั้งว่า ทั้ง แนะนำให้ว่าเธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้
ตอนหลังเขาค่อยดีแล้วเราก็ไม่ให้ความสำคัญตรงนั้นกับเขา
แล้วก็คุยเขาเป็นปกติบอกเพื่อนเขาว่าพยายามคุยกับเขาแล้วถ้าเขาเป็นอย่างเงี้
เธออย่าไปตื่นตนกอย่าไปทำว่าเขาเขาแย่แล้วอะไรแล้วอย่างนั้นให้ทำธรรมดา
เธอไม่ต้องไปกระโตกกระตากเดี๋ยวเขาก็ค่อยหายแล้วเขาก็หายจริงค่ะ

เรื่องความเชื่อของน้องเนี่ยครูคิดว่าเขาเชื่อมาจากบ้าน
เราจะไปลบความเชื่อของเขาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อทั้งครอบครัวเขา
แต่ครูก็จะพยายามบอกเขาว่าว่าจะต้องไม่ทำอย่างนี้อีก
ส่วนพฤติกรรมอื่นคุณครูก็เล่าให้คุณกิติศักดิ์ฟังนะครับ
ว่าน้องเนี่ยชอบอมลูกอมโอเล่

ใช่ไหมเราก็เคยอมกันใช่ไหมโอเล่เขาจะสีแดงนะฮะน้องเนี่ยอมประจำนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออายุสิบเอ็ดแล้วก็เป็นวัยที่เริ่มมีประจำเดือน
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องรอยเลือดหยดอะไรพวกนี้หรือเปล่านะ
แต่ครูเขาตั้งข้อสังเกตนะครับนี่หยดเลือดล่าสุด ที่คุณกิติศักดิ์เพิ่งส่งมา
บอกมีเกิดขึ้นอีกแล้วที่บ้าน นี่ฮะอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อืม
แต่ครูบอกว่า ไม่เป็นไรไหนก็ไหนเดี๋ยวสอบปลายภาคเสร็จปิดเทอมเนี่ยยังไงก็ต้องปิดโรงเรียนอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ โควิดด้วยใช่ไหมต้องปิดสถานศึกษา
เดี๋ยวจะเรียกเด็กหญิงคนนี้มาพูดคุยเป็นการส่วนตัว อีกทีนึงนะ
แล้วจะไปเยี่ยมบ้านจะไปพูดไปคุยกับพ่อแม่ให้ด้วยนะครับ
เมื่อวานที่คุณกิติศักดิ์ ไปสำรวจรอยเลือดต่างนะครับท่านผู้ชมครับ

ใกล้อะแต่เขาก็ดูความปลอดภัยที่สุดแล้วนะคุณคุณติเนี่ยนะ

เออกลิ่นมันก็สอดคล้องกับที่คุณครูตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะ มันเป็นหยดสีแดงแล้วลักษณะมันเป็นกลิ่น เหมือนน้ำลาย
เหมือนมีกลิ่นน้ำลายปนออกมาด้วยนะพอให้น้องลองอ้าปากให้ดูหน่อย
เออมีฟันผูมีรอยแดงช้ำตามเหงือกกับกระพุงแก้ม
ค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของควันผูด้วยหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าไอ้พวกหยดเลือดปริศนาต่างเนี่ย
น้องอาจจะออกมาจากน้ำลายผสมเลือดหรือเปล่าอะไรพวกนี้
ถมน้ำลายออกมาอะไรแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยฮะเป็นหยดหยดอย่างเนี้ยเห็นไหม
อืม ค่ะ อะนี่คือเรื่องของเลือดนะคะ นี่เห็นไหม อ่า
ก็คาดว่าไม่รู้แหละตั้งข้อสังเกตอาจจะเป็นน้ำลาย
หรืออาจจะเป็นลูกอมแดงหรืออาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้คือคุณผู้ชมก็แนะนำมาเยอะเรื่องเลือดอะ
หนึ่งคือเอาไปตรวจดูว่าใช่เลือดจริงไหมเออสองถ้าเป็นเลือด
เลือดใครตรวจ ดี เอ็น เอ ดูเลย นี่นะคะ นี่คือเรื่องของเลือดอืม
แต่เรื่องของไฟเนี่ยเราไปคุยกับเพื่อนบ้านมานะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านบอกว่าเพื่อนบ้านก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ ตอนที่เด็กผู้หญิงวัยสิบเอ็ดคนนี้
เข้าไปในบ้านที่ไม่มีใครอยู่มันก็ไม่มีอะไร
พอเดินออกมาจากบ้านทีไรไฟไหม้ทุกทีเลยอืมนี่ไง
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือตั้งข้อสังเกตเฉยนะ
ไม่ได้ไปแบบโทษน้องเขานะ หรือน้องเขาทำเองหรือเปล่า ครับ
ผู้ใหญ่บ้านวังแขมบอกว่าผู้ใหญ่รู้เรื่องนี้แล้ว
แต่ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรตอนนี้นะ แล้วก็ไม่เดินทางไปดูด้วย
ที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคือเอาเวลาไปดูแลบริหารงานด้านอื่นดีกว่า
คือผู้ใหญ่บ้านเขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับอาถรรพ์เป็นศัยศาสตร์มนต์ดำ
บอกขอขอผู้ใหญ่ไปดูแลงานอื่นเถอะเรื่องมันหลายเรื่องตอนนี้เรื่องเยอะ
เรื่องแบบนี้ปล่อยให้ติดู ให้ติช่วยหาคำตอบกับหมอปลาให้หน่อย ครับ
แต่ประเด็นสำคัญคือก็ต้องหาคำตอบให้ได้ถ้า
ถ้าน้องเขาทำเองจริงอันนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงนะคะ
น้องจะต้องพบแพทย์นะคะ โดยเฉพาะจิตแพทย์นะคะ ครับ
คือหมอจิตเวชโรงพยาบาลคลองขลุงให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าดูข่าวนี้แล้ว
แต่ยังไม่ได้คุยกับเด็กหมอแนะนำเลยพาเด็กมาตรวจก่อน
เบื้องต้นไม่รู้ว่ามีอาการป่วยทางจิตอะไรหรือเปล่า
มีปัญหาสุขภาพจิตหรือเปล่าแต่มาตรวจก่อนมาตรวจก่อนไม่เป็นไรนี่
ไม่ใช่คนตรวจคือคนบ้าคนโรคจิตแค่ไปตรวจดูว่ามีอะไรไหม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมอ่า
หรือแม้แต่เรื่องตรวจดีเอนเออย่างนี้ใช่ไหมที่ท่านผู้ชมบอกมาเนี่ย
คือถ้ามันไม่ได้เป็นคดีความไม่ได้เป็นเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย
จะขอตรวจได้ไหม ก็อาจจะได้แต่ว่ามันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ค่ะใช่ไหมอ่า คุณภาคภูมิก็ออกสตังค์เลย
จะได้รู้เรื่อง เหรอ อ๋อเหรอ โอ้ไม่ต้องถึงมือผมหรอก ตินี่แหละ
เขาให้นอนบ้านหรือเปล่าคืนนี้ สรุปเลยก็คือณตอนนี้จากข้อมูลที่ได้มา
อืมก็ไม่น่าจะใช่มนต์ดำศัยศาสตร์หรอกอ่าอืม